โควิดเนี่ยไอ้ปีโควิดสองปีมานี้เนี่ย
ชาวสวนลำไยเนี่ยที่สุดครับ

จริงแล้วลำไยเนี่ยมันราคาไม่ดี

ตัดแล้วเอาต้นทำฟืนดีกว่า

นี่แหละฮะชาวสวนลำไยที่
บ้านกู่แดงตะบนหนองแฝก
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่

เอาไปขายไปท่อนฟืนให้กับโรงงานอบแห้งลำไยเนี่ย
ในครัวเรือนเนี่ยมันจะดีกว่านะครับเพราะว่าขายไปก็ไม่คุ้ม
คุณลุงประสิทธิ์บุญสูงท่านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
บ้านกู่แดงเจ้าของสวนลำไยนะเล่าบอกว่า
ปลูกลำไยมานานกว่าสามสิบปีหลายปีมานี้เนี่ยราคาผลผลิตมันตกมันต่ำนะฮะ
สวนทางกับต้นทุนมาดูนะว่าต้องใช้อะไรบ้างค่าจ้างนะ
ค่าจ้างคนงานตัดแต่งกิ่งค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงค่าสารเร่ง
ค่าใช้จ่ายอื่นพอจะเก็บพอจะเกี่ยว
ค่าแรงอีกวันละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคนเก็บ
ปีนี้ราคาลำไยมันดิ่งเหวขนาดไหน

คำนวณดูแล้วถ้าขายไปหักต้นทุนเนี่ยไม่เหลือเงินกลับมาเลย
ก่อนหน้านี้นะเขาบอกว่าเคยเก็บลำไยไปขายชุดแรก
ได้เงินมาพันสอง
หักค่าคนงานแล้วเหลือติดบ้านเท่าไหร่รู้ไหมสองร้อย
ตัดสินใจเลิกเก็บลำไยขายโค้นต้นซะเลยต้นลำไยเนี่ย
เดี๋ยวไปขายเป็นฟืนแทนสำหรับพื้นที่อำเภอสารพี
แต่ละอำเภออื่นนะครับในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนเนี่ย
มีเกษตรกรโค้นทิ้งลำไยทั้งสวนหลายเจ้าแล้ว
โดยเปลี่ยนไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับบางรายขายที่ดินให้กับหมู่บ้านจัดสรร
นางผ่องพันธ์กันทวงนะครับท่านเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตะบลหนองแฝก
เปิดให้เกษตรกรชาวสวนลำไยเนี่ยนะครับมาลงทะเบียนกรอกข้อมูลเอาไว้นะฮะ
ว่าใครปลูกลำไยบ้างเดี๋ยวจะส่งไปยังธกสอำเภอสารพี
เพื่อจะขอร้องนะฮะมาทางรัฐบาลให้เยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกลำไยหน่อยนะครับ
ได้รับผลกระทบราคาตกต่ำของฤดูการผลิตปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ

แล้วถ้าปีหน้าราคามันขึ้นไม่มีต้นไม้แล้วไม่มีต้นลำไยแล้วไง

นั่นน่ะสิอย่างนั้นต้องทำแบบสวนผสมแบบที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอก